ใครที่ชอบรับประทานเนื้อหมู

วันนี้เจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจและสาธารณสุขจังหวัดปฐุมธานี
ลงพื้นที่ตลาดสี่มุมเมืองไปตรวจสอบแผงขายเนื้อค่ะ
ทั้งหมดนะคะไปตรวจสอบ สามสิบหก แผง
ปรากฏว่าพบว่าแปดแผงพบสารบอเร็กปนเปื้อนในเนื้อสัตว์ด้วย
พลตำรวจตรีประเสริฐพัฒนาดีผู้บังคับการกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าปคบ.
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดปฐุมธานี
วันนี้ก็ลงพื้นที่ตรวจสอบแผงจำหน่ายเนื้อสัตว์
ในตลาดสี่มุมเมืองตำบลคูคศอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
หลังจากที่ได้รับการร้องเรียนจากประชาชนนะคะว่าอาจจะมีการลักลอบใส่สารบอเร็กซ์ในเนื้อสัตว์
เพื่อทำให้สามารถคงตัวได้นานไม่บูดเสียง่าย
ซึ่งสารเหล่านี้นะคะถือว่าเป็นอันตรายต่อผู้บริโภค
ก็จะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนอุจจาระร่วงอ่อนเพลียแล้วก็ปวดศีรษะค่ะ
พันธุ์ตำรวจโทอภิชัยไลออนรองผู้กำกับการสี่กองบังคับการปคบบอกว่า
ได้ตรวจยึดแล้วก็เก็บตัวอย่างเนื้อหมูสามสิบหกแผง
พบว่ามีสารบอเร็กซ์ปนเปื้อน แปด แผงค่ะ
ซึ่งเหล่านี้ก็จะนำส่งกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
เพื่อตรวจสอบยืนยันอย่างละเอียดอีกครั้ง
ก่อนจะแจ้งดำเนินคดีกับผู้จำหน่ายเนื้อหมู
ในข้อหาจำหน่ายอาหารไม่บริสุทธิ์
ซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกินสองปี
แล้วก็ปรับไม่เกินสองหมื่นบาท

ตามพรบอาหารปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ค่ะ
นางสาวพัทรพรพิรพัสธนากุล
เจ้าของร้านขายหมูบอกว่า
จำหน่ายเนื้อหมูส่วนมากก็จะใส่สารกันบูด
เนื้อหมูบดเมื่อลูกค้าสั่ง

ด้านแพทย์สาธารณสุขจังหวัดปฐุมธานีนะคะบอก
ปัจจุบันมีผู้ลักลอบใส่สารเคมีในเนื้อสัตว์เป็นจำนวนมาก
ผู้บริโภคไม่สามารถทราบได้ว่าเนื้อสัตว์
มีการใส่สารเคมีหรือไม่
ซึ่งซื้อไปบริโภคก็อาจจะทำให้เกิดอันตราย
ก็ฝากเตือนประชาชนว่าควรหลีกเลี่ยง
รับประทานอาหารที่มีลักษณะกรอบเด้ง

หากสีแดงเกินไปก็ไม่ควรรับประทาน
เพราะเนื้อหมูไม่มีสารปนเปื้อน